เมื่อสักครู่ชนวัวคราวนี้ชนควายค่ะ

เขาบอกว่าขับรถมาดีอยู่ฝูงควายวิ่งตัดหน้ากระทันหัน

คอหักตายไปแล้วตั้งแต่ตอนโดนชนค่ะ
ควายสองตัวนี้ก็กำลังถูกเคลื่อนย้ายไป

อย่างที่บอกที่เมื่อกี้เราทำลูกศรเอาไว้ตัวซ้ายที่นอนแน่นิ่งอะ
คือมันตายตั้งแต่ตอนโดนชนแล้วค่ะเป็นตัวผู้
ชาวบ้านเขาก็จะเอานำซากไปเก็บไว้ส่วนตัวทางขวาตัวเมียเนี่ย
ก็ต้องพาส่งโรงพยาบาลนะคะนี่คือโอ้โหสภาพรถกระบะนี่ก็ไม่ต่างจากควายเลยค่ะ
ยับเยินเลยนะคะเพราะว่าชนเต็มแรงเลย
คนขับได้รับบาดเจ็บแค่เล็กน้อยเท่านั้น
คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกัน
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดกลางดึกค่ะ
ตีหนึ่งของวันที่สิบเก้านายประเคียงอินทรชิตกับภรรยา
จะไปสุราธานีใช้เส้นทางถนนสาย สี่ศูนย์หนึ่ง ถนนนครศรีสุราษฎร์
ขับมาเนี่ยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ควายมันก็อยู่ริมทางแบบนี้นะคะ
ขับมามืดตีสองค่ะ
เข้าพื้นที่อำเภอศรีชนปุ๊บ
ฝูงควายกลุ่มนี้ค่ะมันก็วิ่งออกมาจากข้างทาง
แล้วก็ตัดหน้ารถเขาอย่างกระชั้นชิด
เบรกแล้วนะคะมันไม่ทันจริง
ก็เลยพุ่งชนควายสองตัวแรกเต็มเลยค่ะ
ตัวผู้เนี่ยคอหักตายค้าที่เลย
แต่ตัวเมียเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเนี่ยลักษณะแบบนี้คุณผู้ชม

เพราะว่ายังข้ามมาไม่ถึงจังหวะกลางถนน
ภรรยาคนขับบอกว่าหลังเกิดเหตุ
ตัวเธอกับสามีฟกช้ำแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยปกติแล้วใช้เส้นทางนี้
เดินทางไปขายของที่สุราธานีทุกวันเลย
แต่ก็ไม่เคยเจอฝูงควายออกมาตัดหน้าแบบนี้มาก่อน
เพราะดีมากที่สามีไม่ได้ขับรถเร็ว
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเผลอเจ็บหนักกว่านี้

จนถึงตอนนี้ยังไม่เจอเจ้าของควายทั้งสองตัวนี้เลยนะคะ
แล้วเธอก็บอกว่าตอนนี้ลำบากมากด้วย
รถเนี่ยเพิ่งจะซื้อมาได้ปีกว่า

หลายคนก็จะสงสัยว่าตกลงคนผิดหรือควายผิดล่ะ

บนถนนเนี่ยมันไม่ใช่ที่ทางของสัตว์
หรือสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ รถยนต์ มาวิ่ง หรือมา เดิน คือถ้าเกิดจะเอาออก
ไปให้เขาหากินก็ต้องไปอยู่ในที่ที่ทุ่งนงทุ่งนาอะไรกันไป

หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรคนเขาหลับกันอยู่
ก็ปล่อยมันออกมาหากินให้มันเดินให้มันได้ยืดแข้งยืดขาบ้าง

ถ้าเขาขับกันเร็วนะกลางคืนไม่ค่อยมีรถเนี่ย
แล้วถ้าชนแบบนี้เผลอถึงตายก็มีนะคะ